มีพระมรณภาพภายในกุฏิคาวัดเลยนะครับ

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจพิสูจน์ว่า
น่าจะเป็นจากเหตุการณ์ขณะ
ที่ท่านนอนแล้วก็โทรศัพท์มือถือโทรอยู่
ปรากฏว่าตัวโทรศัพท์ก็ยังต่อสายชาร์จอยู่
เสียบปลั๊กอยู่นะครับน่าจะเป็นสาเหตุทำให้ถูกไฟฟ้าดูดครับ
นี่คือสภาพของพระอุดรสารรำอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ
เป็นพระลูกวัดวัดวิสุทธิศรีสุมังคลาราม
หรือว่าวัดหนองไผลล้อมตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชศรีมา
สภาพนอนหงายมรณภาพสวมสบงบริเวณหัวเข่า
ด้านขวาวางทับอยู่บนเต้าเสียบปลั๊กขณะ
เสียบปลั๊กไฟที่เสียบปลั๊กไว้นะครับ
ตรงหน้าอกมีสายหูฟังโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็สายเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือวางพาดอยู่

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมง
จากการสอบถามพระสงกรานสว่างงาม
ทราบว่าปกติพระอุดรเป็นคนมีนิสัยบร่าเริงแจ่มใส
ร่างกายแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวใด
โดยมีคนพบเห็นพระอุดรล่าสุดเมื่อคืนวันอังคารนะครับ
แต่ว่าช่วงเช้าของวานนี้พระลูกวัดได้ไปปลุกพระอุดร
แต่ไม่มีเสียงตอบรับก็ไม่มีใครเอกใจนะ
จนกระทั่งในช่วงค่ำพระอุดรยังไม่ออกจากกุฏิเลยพระลูกวัด
จึงปีนหน้าต่างขึ้นไปมองดูในห้อง
ตกใจสิครับเพราะว่าพระอุดรมรณภาพแล้ว
จึงได้งัดประตูห้องเข้าไปแล้วก็แจ้งให้ตำรวจ
ราบดังกล่าวครับ ไม่เห็นแกตั้งแต่เช้าเลย อ่า แล้วแล้วทำไงฮะตอนนี้เพราะไม่
เช้าได้ได้ได้มาปลุกท่านไหม ของพระไม่ได้ปลุกมีมีพระท่านอื่นเขามาปลุกกันค่ะแต่ยังไม่มีเสียงอะไรก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเท่าไหร่ ครับ
อาจจะเป็นบางทีแกบางทีแกนอนนอนไม่ยอมตื่นอะไรเงี้ย เป็นบางเวลาบางที ที่แกป่วยแกอะไรแก ลุกไม่ได้ แต่แกจะมีเสียงบอกนะว่า ผมไม่สบายผมอะไรแกจะบอก อันนี้แกไม่ไม่ได้พูดอะไรเลย ตอนเที่ยงล่ะ ตอนเที่ยงได้มาดูไหม
เรื่องต้นนะครับตำรวจสันนิษฐานว่าพระอุดรน่าจะเสียชีวิตจากการถูกไฟฟ้าดูดครับ
อย่างไรก็ตามจะได้ส่งสรีระของพระอุดรไปพิสูจน์อย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาเพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปนะครับ ค่ะ